สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
สัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะประเทศไทยของเราฝนเยอะเป็นพิเศษค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะ

ความกดอากาศต่ำนี้นะคะมีโอกาสเกิดเป็นพายุที่น่ากลัว
เคลื่อนตัวไปทางประเทศลาวนะคะและส่งผลกระทบต่อภาคเหนือและภาคอีสานของไทยค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพื้นที่ราบรุ่มต้องระวังนะคะขุดทางระบายน้ำให้ดีค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าฝนตกเยอะทั่วทุกภูมิภาคค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือทางตอนบนฝนเยอะมากกว่าพื้นที่อื่นค่ะ
ตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วย
ขณะที่ภาคอีสานฝนเน้นตกหนักทางตอนล่างของภาค
จุดใดเป็นพื้นที่รุ่มต้องเร่งขุดลอกทางระบายน้ำนะคะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนตกเยอะค่ะ
ช่วงหลังกลางสัปดาห์มาตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคใต้ทั้งภาคใต้อ่าวไทยและอันดามันนะคะ
อ่าวไทยเนี่ยมีฝนสลับแดดค่ะคลื่นลมสบาย
แต่ฝนกลับไปตกหนักฝั่งอันดามันค่ะคุณผู้ชม
จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เพราะฉะนั้นควรวางแผนก่อนออกเดินทางค่ะ
ระวังรถติดกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยรายงานไปว่า
ยุโรปเนี่ยต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนใช่ไหมคะ

กำลังหนาวค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะบริเวณทางตอนใต้ของประเทศ
ชาวนิวซีแลนด์ก็ออกมาซึมซับบรรยากาศนะคะ
ในช่วงฤดูหนาวออกมาเล่นสกีกันแบบนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ